คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่า
เขาหาว่าหนูเป็นมือที่สามอะค่ะพี่

เขาบอกว่าเป็นต้นเหตุรักร้าวคุณเจดกับคุณวิว
ซึ่งล่าสุดนะคะสาวปรางบอกว่า

ที่สำคัญไม่มีวันสานสัมพันธ์กับหนุ่มเจดแน่นอน

มันจะมีคำพูดของใคร
หรือว่าคำคมอะไรมาอีก

ผ่านไปเลยค่ะ
ให้ฟังวันนี้เราก็จบเลยดีกว่าค่ะว่า
มันไม่มีอะไรมากกว่าเพื่อนร่วมงานกันแล้วทุกๆอย่างเป็นการโปรโมทละครหนูไม่ได้เป็นมือที่สามค่ะขอบคุณค่ะ เป็นดู กราบแบบนี้
เลยนะ นี่เลยคุณผู้ชมค่ะน้องก็ทำหน้าเจื่อนๆไม่รู้จะยังไงยกมือไหว้แล้ว คือมันมีกระแสมาตอนแรกๆก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านแต่เออตัวละครจะ
จบแล้วกระแสเรื่องนี้ยังไม่จบน้องแบบไม่ไหวแล้วพูดหน่อยละกัน หลายเดือนแล้ว พูดออกมาหน่อยก็แล้วกันอย่างที่สาวปรางบอกนั่นแหละค่ะว่าเธอ
ตกเป็นข่าวกับเจตั้งแต่ละคร on air จนละคร

เมนต์ด่าว่าเสียหายหายขนาดนั้นเลยนะ ดังนั้นค่ะปรางวอนทุกคนเห็นใจ พร้อมยืนยันด้วยว่าเธอโสดสนิทไม่คิดมีแฟนนะจ๊ะตอนนี้
ส่วนกับเจดค่ะละครจบไปแล้วก็ไม่ได้เจอกัน
และรูปที่ลงฟิลแฟนอะไรอย่างนี้มันก็แค่เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เขาเล่นละครด้วยกันหรือเปล่าก็ฟิลพระนาง
มันโปรโมทละครและสำหรับวิวก็เป็นเรื่องก็เป็นเพื่อนร่วมวงการค่ะ
ยังไม่ได้เจอกันนะคะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นจ้า
ซึ่งเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างโพสต์ฟาดกันไปมานั้น
ปรางก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน
แล้วก็กับข่าวที่เกิดขึ้นค่ะเจดก็ได้ไปโทรไปขอโทษปรางแล้ว
ซึ่งปางก็เข้าใจค่ะแล้วก็ย้ำว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะ
ยังอยู่ใน friend zone นะจ๊ะ ไม่ได้เกินเลยมากกว่านั้นค่ะ